คุณผู้ชมคะดูเหตุนี้หน่อยค่ะเป็นเหตุอาที่คลั่ง
แล้วปรากฏว่าหลานเป็นตำรวจหลานก็เลยยิงจนอาเสียชีวิตนะคะ
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนทุ่มนึงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตำรวจสพวังสามหมอกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบเหตุการณ์เนี้ย
คนที่เป็นหลานคือสิบตำรวจเอกพงศกรภูเลื่อมใสตำรวจสภวังสามหมอค่ะ ครับ
ปรากฏว่าเอาปืนเนี่ยยิงอาก็คือนายธนงล้านภูเขียวอายุสามสิบเก้าปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าโดนยิงที่ขาสองนัดโดนยิงที่สะโพกหนึ่งนัด
แล้ว ก็ไปเสียชีวิตนะทีนี้คุณผู้ชมคือจากการไปตรวจสอบอะค่ะครับ
ปลอกกระสุนปืนหัวกระสุนปืนอาวุธปืนของตำรวจ
แล้วก็อาวุธมีดพระมีดดาบยาวเนี่ยของอานะอยู่ตรงนั้นด้วย ครับ
หลักฐานไว้ทั้งหมดเลยค่ะถามหลานหน่อยหลานที่เป็นตำรวจเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะ ใช่ คนยิงเนี่ยนะฮะ
หลานอยู่กับภรรยาแล้วก็มีน้องชายแล้วก็มีอาเนี่ย
มาซื้อขนมซื้อไอศครีมซื้อสี่สิบไงแต่จ่ายแค่ยี่สิบ
ทีนี้เมียเขาก็เลยต่อว่าว่าทำไมถึงแบบจ่ายเท่านี้ไม่ยอมจ่ายมาให้ครบ
หลังจากนั้นอาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วตัวสิบตำรวจเอกพงศกรเนี่ยนะ
กับน้องเนี่ยก็เลยไปบอกพ่ออยากให้พ่อ เตือนไงเตือน อาหน่อย ครับ เออ
เตือนน้องชายตัวเองหน่อยนะพ่อนะ ใช่ปรากฏว่าตัวอาเนี่ย
ตามมาที่บ้านพ่อแล้วถือมีดยาวมาด้วยจะฟันพ่ออยู่แล้วอะค่ะ ครับ
จังหวะนั้นมีดไปถากพ่อแล้ว
ทางสิบตำรวจเอกพงศกรเห็นถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนั้นเนี่ย
พ่อตายแน่เลย ใช่ลูกชายเห็นนะบอกว่าพ่อเพลี่ยงพล้ำแล้วต้องช่วย
ใช่ ค่ะ แล้ว ก็ทางสิบตำรวจเอกพงศกรเนี่ยก็มีปืนไงคุณ ใช่
แต่เขาบอกว่าตอนนั้นมันมืดมืดก็ยิงขู่เท่านั้นเอง
คือยิงลงพื้นแต่กระสุนทั้งสามลูกมันกระดอนไปถูกอา
ใช่ เป็นบาดแผลเลือดไหลออกจำนวนมากจนเสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอมารู้ว่าเกิดเหตุแบบนี้เนี่ย
บอกว่าอยากจะบวชหน้าไฟให้อาจะไปขอขมาศพอา
แต่ถ้าเกิดคดีความก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐาน
ตัวของอาเนี่ยจริงมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่านายธนงคนนี้จะไปติดเงินร้านค้าต่าง
เวลาจะซื้อเหล้าซื้อเบียร์แล้วอีกอย่างหนึ่งอะนะ
พ่อแม่ญาติญาติจะต้องมาช่วยเคลียร์เงินให้
หลายพันแล้วเขาบอก ใช่ค่ะ
นี้ไปถามภรรยาของสิบตำรวจเอกพงศกรหน่อย
เขาบอกว่าปกติเนี่ยตัวนายธนงอาคนนี้จะมาก่อเหตุความวุ่นวาย
ลองฟังดูหน่อยค่ะ
คือบ่ได้อีหลี ก็เลยพูดกับแกแบบนี้พูดดีๆล่ะค่ะพูดดีๆอะค่ะ
แล้วทีนี้แกก็ว่าแกก็โวยวายใส่ว่าเออเดี๋ยวก็มาจ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยว่ามันไม่ได้ไม่ได้จริงๆอาทิตย์นี้นะไม่ได้
แล้วทีนี้นะตอนที่แกโวยวายใส่กับน้องคือพี่พี่กร กับน้องก็ได้ยินว่ามีการเถียงกันกับหนู
ช่วยกันไหม ทางสภบอกว่าไม่นะ อ่าฮะ
ยังไงก็ตามค่ะต้องมีการสอบอย่างละเอียด
เพราะว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหาไปก่อนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วเรื่องนี้ต่อให้เป็นตำรวจในพื้นที่
ก็ไม่ได้มีการช่วยเหลือนะคะก็ต้อง ดำเนิน คดีตามกฎหมายค่ะใช่ ครับ
แม้ว่าเขาจะบอกเขาไม่ได้ตั้งใจนะ
แต่ก็ต้องสอบปากคำโดยละเอียดอยู่ดีนะครับ